ไปทานเมนูแปลกที่นครพนมเขาบอกว่ามันแปลกและเอามามิกซ์ได้อย่างลงตัว
ก็คือเอาต่อเนี่ยไอ้ตัวอ่อนต่อหัวเสือเนี่ยมา
เอามามิกซ์กับเมนูที่มาจากต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นหรืออิตาลี

กินให้ดูเลยว่ากินได้จริงนะ โอ้แล้วมีเมนูอะไรบ้างคะเนี่ย
คุณดูชื่อดิต่อหลงดงตอนแรกนึกว่าต่อลงตรงลงต่อลงตรง
มาเป็นเพลงเลยโอ้โห นี่ไงบอกแล้วไป mix กับเมนูจากอิตาลีก็คือพิซซ่า พิซซ่าต่อ
และยังมีมากมายอีกหลายเมนูค่อยดูกันไปคุณผู้ชมฮะ
ที่เห็นเนี่ยคือทีเด็ดจากตัวต่อทั้งนั้นเลยนะในงานเทศกาลกินต่อหัวเสือครั้งที่สิบเอ็ด
ที่อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมฮะ
งานนี้เขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ

และสร้างอาชีพจากภูมิปัญญาท้องถิ่น

เขามีการสืบทอดอาชีพภูมิปัญญาชาวบ้าน
ในการเลี้ยงต่อหัวเสือมานานแล้ว

นั่นก็คือพิซซ่าหน้าลูกต่อหัวเสือ
รวมไปถึงซูชิต่อหัวเสือครับ

เดี๋ยวจะได้เห็นซูชินะเมนูของญี่ปุ่นเขา
แต่ใช้วัตถุดิบในเมืองไทย
ก็คืออย่างเจ้าตัวอ่อนต่อหัวเสือ
มาปรุงเมนูได้สารพัดเลยฮะ
นอกเหนือจากหน้าตาที่เห็นว่า

นี่ซูชิ อ่าว่ากัน น่ากินโรเลยอะ

เขายังขายรังต่อหัวเสือด้วยนะ

ถ้าคุณฟังราคาแล้วคุณจะตกใจนี่เห็นไหม

ตกตั้งแต่ปลาสวายคุณแล้ว
ให้คุณชิสาเขาเช็ดน้ำมูกแป๊บจะได้มาตกใจพร้อมกัน
นี่คุณดูไปนะรังต่อหัวเสือที่เห็นเนี่ยราคาไม่ธรรมดา

หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นบาท

เห็นไหม มีคนตกใจแล้ว

ต้องเป็นรังที่สมบูรณ์แล้วด้านในมันมีตัวอ่อนอยู่ในนั้นด้วยนะ
เขาบอกว่าไฮไลท์งานนี้คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านวัญชัย
จันพรได้ออกมาโชว์การปรุงเมนูเด็ด
ก็คือก้อยยำแกงอ่อมลูกต่อ
ให้ชาวบ้านเขามาร่วมรับประทาน

คือตัวอ่อนต่อหัวเสือนะครับ
มะนาวลงไป ลาบลาบลาบลาบ โอ้ เมนูอะไรนะ ใส่ข้าว
เขาบอกว่าไอ้ต่อหัวเสือเนี่ยที่เป็นตัวอ่อนเนี่ยมันเหมือนเป็นยาชูกำลังชั้น

มันคือความเชื่อเขาก็ว่ากันไปอันนี้ไม่ได้ว่าอะไร
กับนางรำต่อหัวเสือ
จริงแล้วเขาบอกวิธีการดูด้วยนะ
ยังไง ต่อหัวเสือแยกเพศเพศเมียเพศผู้อย่างไร อย่างไร

อันนี้ตัวผู้หนึ่งตัวเมียสาม ดูอย่างนี้
ท้ายของต่อ เออ นี่

เนี่ยรำไปนี่คือนางต่อนะ
ลำไปเนี่ยนะลำกับนางต่อฮะ
แต่ถ้ารำไม่ดีแล้วก็ไปเจอนางต่อ
ที่แบบว่าแต่งงานแล้วนี่โดนต่อยนะฮะ